ต่อกันที่ข่าวที่น่ายินดีกันบ้างดีกว่านะคะ
กำลังจะสละโสดเรียบร้อยนะจ๊ะ
สำหรับสาวเทยาแล้วก็มิก้าชูนวลศรีนั่นเอง
คู่นี้เป็นคู่รักหน้าตาดีหน้าตาดี

แล้วก็เซอร์ไพรส์เทย่าเองด้วยค่ะสำหรับช็อตที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยมิก้าชูนนศรีคุกเข่
เทยาแต่งงานที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณคือฝ่ายเทย่าเองบอกว่าไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยนะคะ
แม้แต่แหวนเพชรเม็ดงามอันนี้มิก้าเขาก็จัดมาให้ตามที่เธอเนี่ย
เคยเปลยเอาไว้ว่าชอบประมาณอย่างนี้อย่างนี้
แต่งงานเนี่ยเห็นว่าเคาะมาแล้วนะคะพฤศจิกายนปีหน้า
อะไรเลยซึ่งหลายคนที่รู้จักเทยจะบอกว่าเป็นไปได้เหรอ

คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาจะขอ
ไม่รู้ว่าเขามีแหวนไม่รู้ว่าเขาแพลนอะไร

เพราะว่าฤดูของเขาก็ค่อนข้างที่จะยาว
ก็ไม่อยากให้เขาลาฟุตบอลไปเนาะ
ยังไม่ระบุวันค่ะแต่น่าจะพฤศจิปีหน้าค่ะ

น่าจะทีมทะเลแล้วค่ะเพราะว่าเราสองคนก็ขาทะเลอยู่แล้ว
คือรักทะเลอยู่แล้วเพราะว่าหนุ่มมิก้าเนี่ยเขาก็เป็นลูกครึ่งคนใต้นะ
คนก่อมุ้ยคนก่อมุ้ยก็ต้องมีฟิลแบบว่ารักทะเล
แล้วก็คู่นี้นอกจากจะเจอกันริมทะเลนะคุณ
ก็เจอกันตามริมสนามฟุตบอลด้วยค่ะ
เป็นคู่รักที่ตัวติดกันในปลาท่องโกอยู่เหมือนกัน

ชอบออกกำลังกายด้วยกันด้วยนะคะฟิตเฟิร์มทั้งคู่เลยนะจ๊ะ